ไปขอโชคลาภกันก่อนดีกว่านะครับ
เขาบอกว่าชาวบ้านมาร่วมกันกราบไหว้ในงานไหว้สารเจ้าปู่ตา
ประเพณีความเชื่อครับ
เอาเนี่ยฮะไปที่หมู่บ้านตะเคียน
ที่เก้าตำบลสำรงทาบอำเภอสำรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ในวันนั้นชาวบ้านเขามีการจัดงานที่ลานวัฒนธรรมพื้นเมืองท้องถิ่นของชาวตำบลสำรงทาบ
ก็มีร้อยตีอดีศักดิ์วิโสรำ
นายอำเภอสำรงทาบเดินทางมาร่วมเป็นประธานในพิธี
ก่อนที่จะมีการเปิดงานนะคุณผู้ชมนะ
คุณสุรพงศ์สุขคุ้มนายกอบตสำรงทาบเนี่ย
ท่านก็ได้เชิญในอำเภอไปทำพิธีเส้นไหว้สารเจ้าปู่ตาประจำหมู่บ้านตรงนี้
ดูดิชุดที่เขาใส่

เป็นชุดที่ประจำถิ่นของเขาเลยนะครับ

เขามีการนำหัวหมูไก่ต้มของขาวหวานและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

โอ้โหน่าจะหิวน้ำจิ้มหัวหมู
เอาไปเส้นไหว้เพื่อจะทำให้งานนี้เป็นไปอย่างราบรื่นเขาว่าอย่างนั้น

แล้วยังมีการแสดงร้องรำทำเพลงของชาวบ้านเพื่อถวายให้กับปู่ตาอีกด้วย
ระหว่างที่ทำพิธีนายอำเภอจุดทูบไง

ทูบนี้แหละปักตรงที่ลูกมะพร้าวน้ำหอมนี่

ไอ้ที่แบบว่าเห็นเลือนลางเลือนลางนี่แหละ

มันชวนให้คิดชวนให้จินตนาการ